ช่วงตลอด
ตลาด

เข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้ากันเลยจ้า

หมูเนื้อแดงวันนี้สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

กิมจูวันนี้ สามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
แคนตาลูปสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ชมพู่ทัพทิมจันทร์
ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ